มาดูคลิปเด็ดคลิปนี้นะฮะ
จะได้เห็นพฤติกรรมของคนขับรถคันหนึ่งนะครับ
ซึ่งใช้รถของตัวเองเนี่ย
ดันรถคันอื่นให้ถอยไป
หรือไม่ก็เวลาเข็นรถคนอื่นนะคุณดูสิ

แล้วก็เข็นให้สองคันมันต่อกัน
เป็นพฤติกรรมที่คนในโลกโซเชียลบอกแปลกมาก

แล้วตัวเองจะเข้าช่องไปอยู่ข้างในสุดให้ได้
เดี๋ยวจังหวะนี้เขาก็เอาหน้ารถเขาดันคันนี้อีกดูสิคะ
คือนอกจากเอาท้ายรถตัวเองดันคันนี้แล้ว
เอาหน้ารถตัวเองดันกลับเข้าไป
โพสต์ข้อความแล้วก็ภาพเด็ดนี่แหละครับ
กล้องวงจรปิดในคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่ง
จับภาพชายหนุ่มขับรถเก๋งสีดำเข้ามาบริเวณที่จอดรถ
ก่อนจะถอยชนและดันรถอีกสามคันเสียหายนะครับ
ความคืบหน้าเมื่อวานนี้ที่สพประตูน้ำจุลาลงกรปฐุมธานี
คู่กรณีที่ก่อเหตุและเจ้าของรถที่เสียหายทุกคันนะครับได้เดินทางเข้าพบตำรวจเพื่อตกลงค่าเสียหายกัน
โดยนายอนุชิตธาคำผู้เสียหายนะครับ

เพราะรถของตัวเขาเองที่จอดด้านในสุดเนี่ย
รับความเสียหายกันชนด้านหน้าก็ถูกรถอีกคันเนี่ย

เพราะมันไปชนกำแพงเพราะคันของเขาจอดท้ายสุดนะครับ
คุณอนุชิตบอกว่าหลังเกิดเหตุไม่ได้โพสต์คลิปทันทีนะ
แต่ผู้ก่อเหตุท้าให้ไปแจ้งความ
เพราะเราอยู่คอนโดเดียวกันเรารู้นี่ว่าใครเป็นคนทำ
ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดก็รู้แล้วใครเป็นคนทำ
ก็เลยตามหาตัวผู้ก่อเหตุก่อน
พยายามที่จะพูดคุยเจรจากลายเกลี่ยกัน
แต่ปรากฏว่ายอมกันไม่ได้นะครับผู้ก่อเหตุก็ท้าเลยไปแจ้งความ
ตัวคุณอนุชิตก็เลยนำคลิปมาโพสต์
เพื่อให้เกิดการรับผิดชอบแล้วก็ไปแจ้งความจริงนะครับ
ด้านของนายอภิชาติพุทธกระจ่างผู้เสียหายอีกคนหนึ่งนะ
เปิดเผยว่าตัวเขาเองจอดอยู่ที่ลานจอดรถของคอนโดนี้เป็นประจำ
ไม่เคยมีเหตุการณ์แปลกแบบนี้เกิดขึ้น

ขณะที่นายสุภาชัยอายุ ยี่สิบ ปีผู้ก่อเหตุ
คนที่สวมแว่นตาดำใส่ผ้าปิดจมูกปิดบังใบหน้า
ครบทุกส่วนที่คุณผู้ชมเห็นไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ
เปิดเผยว่าตัวเขาเองไม่ขอเล่าถึงเหตุผลที่ทำไป
และก็ขอไกล่เกลี่ยคู่กรณีว่าจะเป็นคนรับผิดชอบทั้งหมด
และอยากขอโทษสังคมในสิ่งที่ได้ทำลงไป
และอยากฝากเป็นอุทาหรณ์ว่าจะทำอะไรลงไป
ก็ต้องคิดให้ดีซะก่อนนะครับ
เดี๋ยวนี้โอ้โหกล้องวงจรปิดเขาติดไว้ทุกที่ทุกทาง
เป็นหูเป็นตาเป็นตาสับปะรดสามารถจับภาพได้ทุกอย่าง
แต่ถึงแม้ไม่มีกล้องวงจรปิดก็ไม่ควรจะทำแบบนี้

ทำให้เสียหายทำให้เสียทรัพย์
เนื่องจากนายสุภาชัยขับรถชนรถผู้อื่น
เข็นรถผู้อื่นจนได้รับความเสียหายนะครับ
ตอนนี้ก็ต้องดูถ้าคู่กรณีทั้งสองฝ่ายตกลงค่าเสียหายกันได้
ก็สามารถถอนการแจ้งความร้องทุกข์ได้เช่นเดียวกันนะครับ